มาดูกันต่อเรื่องที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
น้องผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นผื่นแดงเต็มตัว
นั้นทุกข์ทรมานนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเจ็บแสบ

อันนั้นคืออาการที่เขาเรียกกันว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง

แล้วจริงสาเหตุการเกิดเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมที่
คือมันไม่ได้มันเป็นพฤติกรรมอาจจะเป็นพฤติกรรมปกติของหลายคนด้วยซ้ำไป

เธอก็เลยโพสต์เรื่องนี้เพื่อเป็นการเตือนนะคะ
ให้ดูแลแล้วก็ปรับพฤติกรรมของตัวเองค่ะ
คุณอายอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ได้โพสต์ขอพรวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งเป็นวันเกิดของเธอบอกว่าขอให้เธอหายป่วยจากโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบหรือที่เรียกกันว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ขอให้หายกลับมาเป็นปกติเพราะว่าทุกข์ทรมานเหลือเกิน
มันมีผื่นแดงขึ้นแบบนี้ค่ะเต็มตัวเลยนะคะ
แล้วแสบร้อนเหมือนโดนน้ำร้อนสาดคันยุบยิบตามผิวหนังตลอดเวลา
คือเห็นก็รู้สึกว่าต้องทุกข์ทรมานมากจริงนะครับ
คุณอายเล่าให้ฟังบอกว่าอาการป่วยสะสมมาสิบปี
เธออยู่กับแม่สองคนก็ต้องทำงานทำงานหนักตั้งแต่เด็ก
ก็เลยส่งผลให้เป็นคนพักผ่อนน้อย
เรียนก็ยังอดหลับอดนอนเลยเพราะว่าต้องทำรายงานนะคะ
แล้วกินอาหารก็กินตามใจปากโดยไม่สนว่าจะส่งผลเสียกับร่างกายยังไง
ตอนที่เข้าสู่วัยทำงานไปฉีดโควิดวัคซีนโควิดเข็มหนึ่ง
ตอนนั้นเริ่มมีผื่นขึ้นเล็กน้อยเป็นผื่นแพ้นะคะก็ไม่ได้รักษา
ไปฉีดเข็มสองผื่นก็ไม่หายก็เลยไปหาหมอหมอบอกเป็นภูมิแพ้
ก็ให้เธอกินยากดภูมิปรากฏว่าผื่นคันเหอแดงขึ้นตามผิวหนัง
แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนด้วยเนื่องจากภูมิต้านทานต่ำ
เธอก็เลยหยุดกินยากดภูมิด้วยตัวเองจนสุดท้ายป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอาการหนัก
หนักถึงขั้นไหนคือเดินไม่ได้มือปากตามร่างกายเป็นแผล
นอนติดเตียงถึงสองเดือนแล้วเธอต่อสู้กับโรคนี้มานานถึงหนึ่งปีค่ะ
อยู่กับแม่สองคนเนาะก็มีแค่แม่ดูแลตอนนั้นเดินเดินไม่ได้ค่ะ
เข้าห้องน้ำหนูจะเข้าห้องน้ำหนูต้องคานเอา
มือก็มือหนูก็เป็นแผลหนูก็จับอะไรไม่ได้เลย
ข้าวบางทีแบบปากก็ฉีกอะไรอย่างนี้คือมันเป็นแผลหมดเลยอะ
หนูจะกินข้าวก็แบบร้องไห้ร้องไห้ทุกวัน
แล้วพอมันมีโรคเข้ามาอย่างนี้แล้วผิวเรามันไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ก็มีเครียดค่ะแล้วก็ ลำบากเรื่องการทำงาน
หนูไม่สามารถตอนนี้หนูหยุดทำงานมาหนึ่งปี
หนูต้องลาออกจากที่ทำงานหนูไม่สามารถไปทำงานข้างนอกได้
ก็ต้องขอบคุณคุณอายด้วยนะที่โพสต์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ขอให้แข็งแรงและมีอาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ
เพราะจริงคุณหมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หาย
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครก็ตามที่ชอบนอนดึก
คุณผู้ชมลองเช็คดูเราเป็นหรือเปล่าชอบนอนดึกกินอาหารตามใจปาก
ชอบดื่มน้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์เครียดสะสม
ต้องกินยากดภูมิก็ต้องระมัดระวังว่าจะเป็นโรคนี้นะคะ
โรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ